ล่าสุดเนี่ยตำรวจเขาจับตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะคะ
เป็นเหตุการณ์กรณีคนร้ายก่อเหตุอุกอาจไปขับรถเก๋งประกบยิงเจ๊
หลวงพ่อโสธรในจังหวัดฉะเชิงเทรา
สุดท้ายตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้
ในที่สุดมีวินาทีการจับกลุ่มตัวด้วย
นี่แหละค่ะขณะตำรวจเข้าไปคุมตัวนายโชคทวีเกียรติชัยเทวกุล
อายุห้าสิบสี่ปีเป็นเจ้าของอู่รถผู้ต้องหาตามหมายจับ
คดีข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
และพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต หลังคุมตัวได้นำตัวไปแถลงข่าวนะคะ
หลังก่อนหน้านี้ก่อเหตุยิงนายสายใจฤทธเนียมอายุสี่สิบแปดปี
หรือว่าเงาะโสธรจนเสียชีวิต ผู้ต้องหาเนี่ย
สารภาพว่าก่อเหตุจริงก่อนหน้านี้ไปดักรอผู้ตายก่อน
เกิดเหตุหนึ่งวันแต่ไม่เจอเมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนจึงไปดักรออีกครั้งที่ปากทางเข้าบ้านตั้งแต่ตีห้า
เพราะรู้ว่าผู้ตายเนี่ยต้องไปขายไข่ต้มช่วงเช้า จากนั้นเห็นเจ๊ง้อขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากหมู่บ้านก็เลยขับรถเก๋งไปเบียด
ตอนนั้นเนี่ยเจ๊เงาะเริ่มรู้ตัวจอดรถจักรยานยนต์ทิ้งแล้วก็วิ่งหนีตัวเองก็เลยลดกระจกฝั่งผู้โดยสารใช้ปืนยิงจนเจ๊เงาะเนี่ยล้มลงก่อนขับรถหนีไป
ยืนยันค่ะว่าทั้งหมดเนี่ยก่อเหตุเพียงคนเดียวหลังก่อเหตุก็หนีไปอยู่ที่จังหวัดชลบุรีจนถูกจับกุม
ส่วนสาเหตุเพราะว่าเจ๊เงาะยืมเงินตัวเขาเนี่ยไป แปดหมื่น บาทเมื่อปีก่อน บอกว่าจะเอาไปใช้หนี้นอกระบบ
แต่พอถึงเวลานัดคืนผู้ตายกลับบ่ายเบี่ยงเวลาทวงถามก็ถูกด่าทอต่างๆนานาทั้งที่เงิน เป็นของคนที่ก่อเหตุนะคะ

เขายืมเงินผมไป เป็นแรมปีแล้วทวงถามก็กลับโดนด่า ทุกครั้งไปไม่เคยได้ครับผมคุยแล้วครับทวงถามแล้วแล้วเขาก็ไม่ให้ปฏิเสธท้าทายมาตลอดครับ ไม่ให้ว่าจะทำไม ครับผมด่าจนผมทนไม่ไหวครับมันโดนด่าตลอดครับผมทวงหนี้มาโดนด่ามาตลอดเงินไม่ได้ก็ไม่จำเป็นครับผมแต่ว่าศักดิ์ศรีครับโดนด่ามาโดนด่าฟังไม่ได้เลย
ตลอดมาเลยครับ เวลาจะเขาจะมาเอาเขาก็ร้องห่มร้องไห้ ผมก็สงสารให้ไปเขาเป็นเงินหนี้นอกนอกระบบว่าไปใช้หนี้นอกระบบ แล้วผมเงินเดือนผมทำงานวันละสามร้อยฝ่าผมจะเก็บได้เงินแสน ก็แค่เนี้ยครับผม เสียงจากผู้ต้องหา นะคะสารภาพแล้วก็เล่ามาแบบนี้ทีนี้ไปฟังเสียงของนางสาวสุนันท์ลูกสาวคนโตของเจเงาะบ้างเปิดใจว่าเสียใจอืม
เหตุแบบนี้มองว่าคนร้ายทำเกินไปที่ผ่านมาก็ให้กำลังใจให้กำลังใจแม่เท่าที่จะทำได้แม่ทำงานหาเงินตัวเป็นเกลียวเนื่องจากว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวค่ะ เธอเนี่ยยังเล่าอีกนะคะบอกว่าจุดเกิดเหตุกับบ้านเนี่ยอยู่ห่างกันแค่ห้าร้อยเมตรใช้เวลาในการขี่รถจักรยานยนต์ไม่ถึงหนึ่งนาทีครึ่งเท่านั้น ที่ผ่านมาเนี่ยแม่เคยให้น้องชายขี่รถจักร

ที่ยืมมาเท่านั้น และผู้ต้องหาที่บอกว่ายังไม่คืนเลยสักบาทก็ไม่เป็นความจริง เพราะว่าแม่ทยอยคืนอยู่เรื่อยๆค่ะ โทรโทรโทรคือผู้หญิงคนเดียวเอาเงินก็เอากับผู้หญิงคนเดียว ผู้ชาย
นี้ไม่เกี่ยว ผู้หญิงผู้ชายคนนี้เป็นอะไรกัน เขาบอกว่าเป็นกิ๊กกันแปดหมื่นมันฆ่าคนตายไม่ได้หรอก มีตรงไหนที่ผู้ต้องหากล่าว หมดเลยอะที่พูดมา ที่พูดคำว่าไม่ให้เลยเป็นไปไม่
แต่บางทีก็อาจจะ ผัด มีเลื่อนมีช้าบ้างแค่นั้นเองแต่ให้ แต่เขาพูดเขาว่าไม่ให้เลย ฟังอีกเสียงหนึ่งนะคะ
ลูกเขยของเจ๊ง้อเนี่ย

บอกว่าที่ผ่านมาแม่ยายจะมาปรึกษาว่า

ที่สำคัญป้าอ๋อยเนี่ยอยู่บ้านใกล้กัน
จึงรู้ความเป็นอยู่ของครอบครัวทุกอย่าง

และมีคนบงการที่มากกว่าหนึ่งคนนะคะ